คือป้าเนี่ยแกไปตกร่องไม้กระดานในบ้านเมื่อคืนนี้
คือร้องเรียกคนอยู่ตั้งนานนะครับกว่าจะมาช่วยกันได้นะครับ
ติดอยู่แบบขานี่คาร่องอยู่นะฮะ

สุดท้ายมีคุณแม่แม่อยู่บ้านใกล้กัน
แต่แม่ป่วยติดเตียงนะได้ยินเสียงลูกสาวต้องโทรศัพท์ไปหาคนมาช่วย
นะฮะ ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอก งัดไม้ป้าเลย เออป้าจะได้ไม่ เอองัดออกมาเลย

พลาดเอง

สองหนึ่งหก

โทรต่อชัดเจนแล้วส่งมาให้ทราบ
ใช่ไหม

อยู่ข้างบนนี่แหละ เออ
เรียกแม่

ไม่ใช้ โทรศัพท์โทรศัพท์จะถ่าย

ร้อนนะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง โอเค

โอ้โห โอ้โหป้าบอกงัดไม้บ้านป้าออกไปเลย ไม่งั้น ใช่ฮะ
ไม่ออกค่ะ โอ้โหเนี่ยขาข้างขวาตกลงไปทั้งข้างเนี่ย
คือบ้านไม้เวลาเก่าแล้วเนี่ยฮะมันจะ
ร่องเนี่ยจังหวะไม้ผูกเข้ามาเนี่ยสงสัยป้าเดินแล้วก็โผล่ลง
ไปเลยนะครับมายุพินนะครับอายุห้าสิบเอ็ดปีครับบ้าน
ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ ขาขวาติดกับร่องไม้กระดานนะครับแกก็ขึ้นมา
ได้นอนปวดอยู่ระบมอย่างนี้เลยถามป้าติดตั้งแต่
กี่โมงเนี่ยป้าบอกตั้งแต่สี่ทุ่มที่มาช่วย
กันในตีสองครึ่งนะฮะ ติดตั้งแต่สี่ทุ่มนะครับ บ้านอยู่
ในซอยมาบสองค่ายมวยสิบเจ็ดตะบลหนองปลืออำเภอบังละมุง
ครับ เดี๋ยวฟังเสียงคุณป้าหน่อยนะฮะ แล้วป้าก็ปิดไฟนอน
นี้บ้านป้ามันผูกเพราะป้าซ่อมไม่เป็นแล้วตอนนี้ว่าป้าจะ
เข้าห้องน้ำใต้ถุนนู่นอะครับแล้วตอนนี้ป้า
เหยียบพลาดแล้วตอนนี้มาขามัน
ติดอยู่อย่างเงี้ยมันดึงไม่ออกก็เลยเรียกแม่ที่นอน
ติดเตียงปิดร้านก็ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มครับ
ขามันก็ติดอยู่อย่างนั้นแหละเรียกแม่แม่
กี่โมงครับ ตั้งกับ สี่ทุ่มกว่า และรถโรงพยาบาลมาประมาณเกือบตีสาม
แล้วขามันก็เลยบวมอย่างนี้ไง อ่านี่ฮะวันนี้ป้านะฮะป้ายุพินเราไปเจอมานะครับ
ติดตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืนคือตอนนี้ยังเจ็บ
ข้อเท้าขวาแล้วก็ขึ้นไปถึงนู่นนะฮะต้นขาข้างขวาครับ ถลอกฟกช้ำ
นะครับ ป้าแกบอกว่าตอนแรกก็ตะโกนนะนี่ฮะเห็นไหม โอ้โห
พูดขึ้นเนี่ยไปติดถึงต้นขาตะโกนด้วยทุบพื้นบ้านด้วย
หยิบอะไรได้ปลาข้าวปลาของใส่ผนังหมด แต่ไม่ ค่ะ
ไม่มีใครได้ยินนี่ฮะก็พยายามช่วย
เหลือตัวเองก็ยิ่งเจ็บยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บนะครับสุดท้ายก็มีแม่นะฮะ
ตะโกนเรียกจนแม่ที่อยู่บ้านหลังข้างเนี่ยแม่ป่วย
ติดเตียงอยู่เนี่ยแม่ได้ยินเสียง แม่ก็เลยใช้โทรศัพท์เนี่ยโทรไปบอกขอความช่วย ค่ะ
เหลือนี่ป้าวันนี้ยังเดินกระเพกอยู่เลยอ่าป้าระวังหน่อยบ้านไม้

เหยียบลงไปมันก็แตกหักลงไปเลย จริงค่ะ